ครับ ประเทศเราหลังจากปลดล็อกกัญชาจากสารเสพติดไป
ยังไม่ถึงสัปดาห์เลยนะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยคุณผู้ชมฮะ

เมื่อวานท่านอาจารย์ชัดชาติผู้ว่ากรทมก็มาชี้แจงเรื่องนี้ด้วย
แต่ว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งครับผู้หญิงคนหนึ่งครับ
ซื้อต้มมะระ ทีแรกจะซื้อให้ลูกสาวกินนะ เนี่ย
แต่เห็นเอ๊ะมันมีใบอะไรอยู่ใบกัญชาหรือเปล่าทีแรกเฮ้ย
สูตรเด็ดมั้งเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยของร้านหรือเปล่า
เธอก็เลยอะงั้นเอาใบกัญชาออกกินซะเองปรากฏเธอแพ้ครับเธอมีอาการด้วยฮะ
นี่คือ ต้มมะระยัดไส้หมูสับนี่เป็นต้มจืดที่เขาสั่งมานะ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณสิริจันทร์ธีรวรรณอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นชาวชลบุรี เปิดให้ดูเลยพร้อมกับหลักฐานใบรับรองแพทย์ที่ระบุว่าตัวเธอนั้นมีอาการแพ้กัญชาครับ
ก็สั่งมาหลายเมนูเลยล่ะหนึ่งในนั้นก็มีเจ้าต้มจืดมะระยัดไส้หมูสับ
สั่งมาหนึ่งกล่องจะให้ลูกสาวกิน พออาหารมาส่งครับเธอก็เทต้มจืดมะระใส่ถ้วย
ไปเห็นว่าเฮ้ยมันมีใบคล้ายๆใบกัญชาเลยทีแรกไม่คิดว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรหรอกนะ
ก็เลยตักใบกัญชาออกแต่ก็ไม่ได้ให้ลูกสาวกินละเอามากินเองกับสามีครับ
พอกินไปได้สองชั่วโมงครับกินเสร็จไปสองชั่วโมงเอาละอาการเธอมาละ
เวียนหัวก่อนเลยแล้วก็อาเจียนด้วยนะ ตอนแรกเธอคิดว่าเดี๋ยวนอนพักสักแป๊บนึง
เดี๋ยวน่าจะหายแหละผ่านไปสองวันไม่หายคุณผู้ชมฮะอาการไม่ดีขึ้นเลย
ประกอบกับตอนนั้นเธอเห็นข่าวอ้าวมีคนเสียชีวิตจากการกินอาหารผสมกัญชาด้วย
เธอรีบไปหาหมอ หมอเนี่ยวินิจฉัยว่าเธอแพ้กัญชาครับ
เธอก็นำเรื่องราวนี้มาโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊ก จะเตือนถึงพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารแบบนี้
ถ้าเมนูไหนนะพวกคุณใส่กัญชาเนี่ยติดป้ายบอกหน่อย
หรือไม่อย่างนั้นก็สอบถามลูกค้าก่อนว่าลูกค้าจะกินหรือเปล่ามันมีใบกัญชานะ
เพราะไม่อย่างนั้น ลูกค้ากินไปอาจจะแพ้กัญชาแบบเธอได้ครับ
แต่มุมหนึ่งก็ต้องชื่นชมแม่ค้าว่าเออไม่ได้ปล่อยประละเลยนะ
พอแม่ค้าทราบข่าวว่าอ้าวอาหารของร้านแม่ค้าเนี่ย
มีคนกินไปแล้วแพ้กัญชาก็ติดต่อมาขอโทษครับ
แล้วก็ขอจ่ายค่ายาและค่าอาหารที่สั่งในวันนั้นคืนให้หมดเลยครับ
จบไปนะเรื่องของคนกินต้มจืด
มะระยัดไส้หมูสับแล้วก็มีใบกัญชาอันนี้จบไปละ

ท่านก็เพิ่งจะกลับจากสหรัฐอเมริกา

ไปเจอผู้ป่วยเสพกัญชาเกินขนาดเสียชีวิตแล้วหนึ่งคนครับ
คนเสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้ชายอายุห้าสิบเอ็ดปี
อาการเขาคือแน่นหน้าอกหลังเสพกัญชา
แล้วหลังจากนั้นมีภาวะหัวใจล้มเหลวและเสียชีวิต
นอกจากนั้นเนี่ยนะฮะยังมีผู้ป่วยรายอื่นที่เขารักษาตัว
เฉพาะโรงพยาบาลในสังกัดกรทมอีกสามคน
เป็นเพศชายอายุสิบหกปีรายนี้เนี่ยแค่สิบหกนะคุณผู้ชม
แต่เสพกัญชาเกินขนาดครับ
อาการหนักถึงขั้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
อีกรายหนึ่งรายที่สองอายุสิบเจ็ดปี
และรายที่สาม อายุ ยี่สิบห้า ปีมีอาการใจสั่นครับ
จากตัวเลขและอายุของผู้ป่วยที่ได้รับผลข้างเคียงจากกัญชาก็ทำให้อาจารย์ชัชชาติเนี่ย

ก็เลยมีแนวคิดว่าจะร่างประกาศให้โรงเรียนในสังกัดกทม.
เป็นโรงเรียนปลอดกัญชาเพราะว่าไม่อยากให้เด็กไปสัมผัส
แล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นประตูนำไปสู่ยาเสพติดตัวอื่นๆครับ
ซึ่งเรื่องนี้คุณหมอเองก็เคยออกมาเตือนนะ
มีคุณหมอออกมาเตือนว่าเออการใช้กัญชาเนี่ย
มันจะนำไปสู่การใช้สารเสพติดประเภทอื่นได้นะครับ

ดูท่าทีของคุณ อนุทิน ชาญวีร กูลครับอย่าเพิ่งเข้าใจ ผิดครับ
รองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่เป็นพรรคที่ผลักดันให้เปิดกัญชาเสรี

ท่านมองยังไงท่านมองว่ากรณีที่มีคนเสพกัญชาจนเสียเสียชีวิตเนี่ยนะ
พอนักข่าวถามปุ๊บเอ้ย คุณ อนุทินขึ้นเลยอะ ไม่จะสัมภาษณ์อาจารย์

แล้วก็ข้องใจว่าทำไมมันถึงเพิ่งจะมีข่าวเสพกัญชาแล้วเสียชีวิต
เพราะการเสพกัญชาเกินขนาดมันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะ
และที่เกิดปัญหานี้ขึ้นมาก็เพราะอะไรล่ะ

ท่านยืนยันว่าการเปิดให้กัญชาเสรีเป้าหมายคือท่านสนับสนุนในทางการแพทย์
ไม่เคยบอกเลยนะว่าพอกัญชาเสรีจะเอาไปเสพจะเอาไปปุ้นกันในหัวโลกเนี่ย

คือประเด็นนี้เห็นด้วยนะคะที่บอกว่าใช้เพื่อการแพทย์เห็นด้วยกับคุณอนุทิน
แต่ว่าไม่ใช่ว่าพอกัญชาปลดล็อกแล้ว
มามีข่าวว่าคนกินกัญชาแล้วเสียชีวิตนะคะ
คือที่นำเสนอข่าวแบบนี้คืออยากให้เห็นอีกมุมหนึ่ง
อยากให้เห็นอีกมุมหนึ่งว่าคนกินไปแล้วมันก็แพ้
หรือว่ามันเกินขนาดแล้วเสียชีวิตมันก็มี
ก็มันเป็นช่วงว่างระหว่างกฎหมายยังไม่ทันออกมาไม่ทันอย่างนี้ดีกว่า
กฎหมายกัญชากัญชงเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอดูนะฮะกฎหมายจะออกมา
ช่วงนี้ขอบพระคุณอาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรด้วยนะครับ ค่ะ